ส่วนเรื่องของการพนันก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแค่เล่นการพนันก็ผิดแล้ว
ผิดกฎหมายใช่ไหมคะแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณไม่กลัวโควิดเหรอ
ไม่กลัวโควิดเสร็จไม่กลัวบาปกรรมด้วยเพราะว่าไปเล่นการพนันในวัดกันค่ะ โอ้ กลางวัดเลยของกลางก็มาครบเลย มาหมดเลยทั้งไพ่ ครับ
แล้วก็เป็นหัวหน้าในการชักชวนชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงในวัดน่ะ
มาเล่นพนันไฮโลกันตรงนี้
แล้วคือต้องบอกว่าโอ้โหน่าตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าวันที่จับได้เนี่ย
เหมาก็เป็นคนชักชวนชาวบ้านให้มาเล่นที่วัดแห่งนี้เหมือนกัน
โอ้โหเป็นพระให้ชวนเข้าวัดดีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ชวนเข้าวัดมาเล่นการพนัน
ค่ะแล้วก็ตอนแรกเขาบอกชวนกันมาเป็นสิบคน
แต่นี่มากันได้สี่เห็นไหมก็ในขณะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้ามา
สุนัขมันเห่าไงคะคุณเหล่านักพนันบางคนก็ไหวตัวทันอะ
ก็วิ่งกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทางเจ้าหน้าที่ก็จับมาได้เท่านี้เลยค่ะ
สามคนกับพระหนึ่งรูปใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากเรื่องของการพนันแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตรวจสอบพบว่าที่นี่เนี่ยมีอุปกรณ์ในการเสพ
ยาบ้า ก็เลยต้องยึดทั้งหมดเก็บไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะ
ยังไงก็ตามนะคะเบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนักพนันทั้งหมดในฐาน
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลค่ะก่อนที่จะมีการนำตัวไปฝากขังเอาไว้
เพื่อรอการนำพาไปศึกออกจากพระในวัดด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็จะมีการสอบสวนขยายผลถึงกลุ่มผู้ร่วมขบวนการในการลักลอบเล่นการพนัน
รวมไปถึงหลักฐานสำคัญก็คืออุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดด้วยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องสืบสวนกันต่อไปละค่ะเรื่องนี้นะ ครับ
ยาวค่ะแม่ โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงเรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ